เห็นข่าวนี้แล้วก็โอ้โหพี่เบิร์ตก็มีลูกสาวโตแล้วด้วย
พี่น้ำแข็งก็มีลูกสาวกำลังจะโต
เราต้องมารู้ว่ามีบุคคลแบบนี้ ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพจริงแกอยู่นครปฐมนะ

แล้วโรงเรียนไปก่อ เหตุตามหน้าโรงเรียน อืม
คือเมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันตอนต้นรายการ

เม้นต์มาแบบถามสงสัยแหละ
คือบอกว่าแล้วทำไมเด็กไม่วิ่งหนี

คือถ้ามีสติร้องตะโกนหนีก็เรื่องหนึ่ง
แต่ไม่ร้องตะโกนหนีเพราะว่าตกใจทำอะไรไม่ถูกใช่ไหมน้ำแข็ง
นี่แหละเด็กเขาถามว่าทำไมเด็กไม่วิ่งหนี
ค่ะ นี่คือหลักฐานใช้มัดตัวแจ็คฮะ
ลูกศรแดงๆนะแจ็คนี่ประกบ เด็กนักเรียนผู้หญิงเลย ล้วงแล้ว โอ้โห มัน ล้วงแล้ว ดูดิ อืม

ชื่อจริงคือจิรายุทธ์ผมหอมอายุสามสิบห้าปีครับ
ตอนนี้กำลังทำอนาจารย์เด็กนักเรียนหญิงอยู่เลย
แล้วไปก่อเหตุกับนักเรียนหลายคนหลายพื้นที่ในกรุงเทพ
ตำรวจใช้เวลาแกะรอยประมาณสองสัปดาห์นะ
จนตามไปจับแจ็คได้ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองนครปฐมช่วงเช้าเมื่อวานนี้
จากนั้นตำรวจก็นำตัวแจ็คมาสอบปากคำที่สอนอนางเลิ้งครับเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
รับสารภาพว่าผมทำจริง
ผมนั่งรถจากบ้านเลยนะที่นครถมเข้ามาลงมือที่กรุงเทพ
ผมมีอารมณ์ทุกครั้งเลยอะเวลาขึ้นรถเมย์นะ
ได้ยืนเบียดเสียดกับเด็กนักเรียนหญิงเนี่ยโอ้โห เนี่ยเนี่ย
แล้วยิ่งเป็นนักเรียนที่แต่งชุดรัดรูปเนี่ยนะอารมณ์ผมยิ่งมาเลย
แจ็คยังอ้างอีกว่าแต่ผมป่วยทางจิตนะ แล้วไม่ได้รับการรักษา อืม
เล่าต่อถ้าผมไปยืนใกล้เด็กผู้หญิงแล้วพอได้กลิ่นปุ๊บคุมไม่ได้
อารมณ์ตัวเองมันคุมไม่ได้ต้องเอื้อมมือไปจับตัว
หรือจับของสงวนของเด็กเขา พอลงมือเสร็จก็วิ่งหนีทันทีครับ
แจ๊คไม่สงสารเด็กเขาเหรอแจ็คก็พยักหน้า
แล้วก็บอกว่าผมก็ขอรับโทษในสิ่งที่ผมทำนะอยากจะขอโทษเด็กผู้เสียหายทุกคนเลย
แต่คุณผู้ชมดูประวัติในแจ็คหน่อย อ่า
เคยทำผิดมาแล้ว แล้วได้โอกาสกลับมาต้องไม่ทำแล้วสิ นี่ก่อเหตุมาเจ็ดครั้ง ค่ะ ใช่ไง
โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเต็มหน้าจอทีวีคุณผู้ชมเลยนะ

ไล่ดูตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะคุณผู้ชมหกกรกฎาคมเนี่ยก่อเหตุสามครั้งคือหลังสวนโรมนีนาฏ
แล้วก็บริเวณถนนนครไทย พอมา สิบแปด กรกฎาคม แล้วก็ ยี่สิบหก กรกฎาคม
อีกสี่ครั้งที่แจ็คทำแถวสะพานวันชาติแล้ว นี่ไปโรงเรียนเตรียมอุดมด้วยนะ

รวมไปถึงแถวพื้นที่สอนอนางเลิ้งด้วย แจ็คยังมีหมายจับอีกสี่หมายครับ
คดีกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่

แล้วตำรวจก็ขอให้เด็กนักเรียนหญิงที่เคยโดนแจ็คทำอนาจารย์เนี่ยมาแจ้งความได้เลยครับ

ผมขอด้วยอย่างที่ดอมบอกเลยต่างกรรมต่างวาระ
คุณดูแลพยานดูแลผู้เสียหายให้ดี
แล้วน้องที่เคยโดนกระทำนะครับปรึกษาคุณพ่อคุณแม่

เป็นห่วงสภาพติดใจน้องนักเรียนหญิง

โทษจะได้หนักหนักหน่อยโอ้โหเป็นห่วงสภาพจิตใจน้อง
น้องนักเรียนหญิง นี่ไง ไม่แล้วน้องนักเรียนหญิงบางคนจะรู้สึกว่าไม่เอาอะหนูอาย